ครับวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราปักหลักอยู่ในพื้นที่บ้านสี่หลังที่จังหวัดกาญจนบุรีที่เกิดเหตุไฟลุกไหม้ปริศนานะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นยืนยันว่าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์อย่างแน่นอนนะครับ
ขณะเดียวกันในระหว่างที่เราเฝ้าติดตามข่าวอยู่ในวันนี้ก็มีเหตุการณ์ไฟลุกไหม้เกิดขึ้นและภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งก็จับนาทีเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจน
ส่วนผู้เชี่ยวชาญที่ลงไปในพื้นที่ไปพบสารนะครับที่อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นได้
แต่ว่าจะเป็นสารแบบไหนมีรายละเอียดอย่างไร
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพนาทีเกิดเหตุไฟไหม้ผ้าห่มบนโต๊ะไม้
บริเวณหน้าบ้านของนายเสถียรสังคธรรมเจ้าของบ้านหลังแรกที่เกิดเหตุไฟไหม้ปริศนา
ในอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งจุดที่ถูกไฟไหม้เป็นจุดที่เจ้าของบ้านหันองศาของกล้อง
ให้จับภาพบริเวณนี้ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะที่ผ่านมาบริเวณนี้มักจะเกิดเหตุไฟไหม้หลายครั้งนับไม่ถ้วน
ลอยขึ้นมาจนเกิดประกายไฟลุกไหม้ในที่สุด
กระทั่งเสียงร้องของชาวบ้านใกล้เคียง

รู้ตัวว่าข้าวของถูกไฟไหม้เสียหายไปแล้ว
ตอนนั้นผมอยู่ที่ข้างหลังบ้าน
หน้าบ้านกับหลังบ้านห่างกันประมาณเกือบประมาณห้าสิบเมตรครับคือ

ได้ยินเสียงเรียกผมก็นึกว่าไหม้หลังนู้น

พอวิ่งขึ้นมามันกลายเป็นหลังเรา

เราพูดให้เขาช่วยเขาก็ขึ้นมาช่วยกัน
ก็เห็นเลยครับ
เห็นว่ามันมีว่ามันติดอยู่ในกล้อง
ก็เลยโหลดมาให้พี่นักข่าวเขา
ผมอยากได้ผู้ที่มีความรู้จริง

คือทางทางสถานที่เรา

เราให้ตรวจหมดเลยครับ

ทดสอบโดยนำดินไปใส่ในขวดแก้ว

ก่อนใส่น้ำลงไปละลายในขวด
เพื่อรอดูว่าจะมีสารหรือการ์ดอะไรเกิดขึ้นหรือไม่
ประกอบกับการนำเครื่องตรวจวัดไอระเหยสารเคมีรอบตัวบ้าน
ในที่สุดก็พบจุดที่สารลอยอยู่ในอากาศ
ตามที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายเคยตั้งข้อสังเกตไว้
พื้นที่บริเวณนี้นะคะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับบ่อบาดาลบ่อที่สอง
ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของตัวบ้านที่เกิดเหตุไฟไหม้ปริศนาค่ะ
หลังเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบบริเวณนี้ก็พบว่า
เป็นจุดที่มีสารระเหยสองชนิดลอยอยู่ในอากาศ
และมีปริมาณมากกว่าจุดอื่นที่อยู่รอบบ้านค่ะ
เครื่องตรวจวัดไอระเหยสารเคมีรายงานว่า
พบสารฟอสฟีนในอากาศถึง สาม จุดในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน
ซึ่งจุดที่พบคือบริเวณลานข้างตัวบ้านบริเวณหลังบ้าน

ซึ่งปริมาณที่ตรวจพบเจ้าหน้าที่ระบุว่า
ยังไม่มีโอกาสที่จะสามารถติดไฟได้
นอกจากนี้ยังพบสารฟอร์มาลดีไฮด์อีกสองจุด
หลังขุดเจาะลงไปในดินลึกหนึ่งเมตร
ใกล้บ่อบาดาลบ่อที่หนึ่งและบ่อบาดาลบ่อที่สอง
เจ้าหน้าที่ระบุสารนี้เกิดไฟได้หากมีความหนาแน่นสูง
เช่นเดียวกับผลตรวจรอยไหม้เศษเสื้อผ้าที่นอนและกระเป๋า

แต่ยังคงต้องรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษยืนยันว่า

จะพิสูจน์และหาคำตอบให้กับเหตุไฟไหม้ปริศนาได้หรือไม่
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน